คือกรณีของสาวตองกับพระกาโตะเนี่ยนะอดีตพระกาโตะเนี่ยคลองพื้นที่สื่อนานนับสัปดาห์เลยนะคะ
บางคนก็บอกว่าสมีกาโตแต่สำหรับพระพยอมบอกว่าทิศถึกทือ

ทีนี้อีกคนหนึ่งล่ะค่ะคุณผู้ชม
หลวงพี่ดอน Where are you ไม่เจอค่ะ หาย เข้ากลีบเมฆไปเลยนะคะทีนี้มันมีประเด็นออกมา เออเจอยัง เออไป แล้ว
ปรากฏว่าหลวงพี่ดอนเนี่ยมีหมายจับค้างเก่าอยู่นะคะ
ในพรบคดีเช็คเด้งคุณผู้ชมพรบคดีเช็คนี่ค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชก็เลยถือหมายจับ
ไปจับหลวงพี่ดอนนะคะหลวงพี่ดอนเนี่ยเป็นถึงขั้นพระครูนะ
พระครูวินัยทรสุวิจักรปัญวโรเป็นถึงผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวังตะวันออกค่ะ
นี่ตำรวจถือหมายจับเข้าไปในวัดเลยนะคะไปตามหาหลวงพี่ดอน
หมายจับนานแล้วด้วยนี่ ตั้งแต่ปีหกศูนย์
เอ้าแล้วให้มาบวชพระเนี่ยนะ นี่ไงก็เลยต้องสืบกันต่อนะคะ
ว่าหนีคดีมาบวชพระหรือเปล่าแล้วทำไมถึงบวชได้
แล้วทำไมตำรวจไม่จับก่อนอันนี้ นั่นสิคะต้องตามกันต่อนะคะคุณผู้ชม
หลวงพี่ดอนเนี่ยเป็นคดีเช็คค่ะแล้วตอนนี้สถานะหลบหนีนะคะ
หมายจับเนี่ยมีอายุความ ห้า ปีนะคะออกมาตั้งแต่ สิบห้า กันยายนปี สองพันห้า
แล้วจะหมดอายุความ สิบห้า กันยายนปี หกห้า นี้แล้วนะคะ
ตรวจสอบข้อมูลตามหมายจับพบว่าสถานะหมายจับเนี่ยยังคงมีผลบังคับใช้นะคะ
แล้วระบุบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยสถานะคือหลบหนี หลบหนีค่ะ
เราก็เลยต้องไปหาที่วัดค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าไปถึงเนี่ยไม่พบตัวหลวงพี่ดอนแล้วนะคะ
ทีนี้กุฏิหลวงพี่ดอนปิดล็อกค่ะปิดล็อกกุญแจมาตั้งแต่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ไม่มีใครสามารถติดต่อได้เพราะว่า ปิดทุกช่องทางการติดต่อเลย
จากการตรวจสอบคาดว่าหลวงพี่ดอนน่าจะหลบหนีออกจากวัดแล้วก็ไปที่บ้านเกิดคือที่จังหวัดพัทลุงอะนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดพลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษเนี่ยนะคะ
ท่านบอกว่ามั่นใจมั่นใจว่าตำรวจจะใช้เวลาไม่นานสามารถติดตามจับกุมตัวหลวงพี่ดอนได้อย่างแน่นอน
ทีนี้เราก็ถามต่อให้ปล่อยให้หลวงพี่ดอนเนี่ยมาบวชแล้วก็มาอยู่ในวัดแบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้ปกติทั่วไปได้ยังไงทั้งๆที่ว่าเป็นผู้ต้องหา
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดบอกว่าตอนนี้อ๋อเรื่องนี้สั่งสอบแล้วนะคะสั่งตรวจสอบตั้งกรรมการตรวจสอบตำรวจในพื้นที่ว่าบกพร่องในหน้าที่หรือเปล่า
กรณีไม่ยอมดำเนินการจับกลุ่มตามหมายจับทั้งทั้งที่มีการแจ้งความดำเนินคดีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พระดอนเองก็อยู่ในวัด ทำไมไม่เข้าไปจับกลุ่ม
ตอนนี้เรายังติดต่อหลวงพี่ดอยไม่ได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวสักพักหนึ่งแหละน่าจะติดต่อได้คาดว่าแบบนั้นนะคะ
ส่วนเงินหกแสนบาทล่ะคะที่ พงศกรหรือว่า
กาโตะเนี่ยยืมวัดไปนี่ค่ะคุณผู้ชมเอามาคืนแล้วนะคะ เอามาคืนให้กับวัดเพ็ญ
หรือว่านายบำรุงยอดมณีเป็นคนรับมอบเงินนี่นับกันสดแบบนี้เลย
หกแสนบาทค่ะแล้วใส่ถุงพลาสติกแบบนี้
เอาไปฝากที่ธนาคารเอาเงินกลับเข้าบัญชีวัดเพ็ญญาติ
เรียบร้อยทุกอย่างนะคะอ่าชาวบ้านชาวช่องก็โล่งใจกันไปนี่ค่ะอ่า
หลักฐานแบบนี้เลยนะคะไปดูยอดเงินในบัญชีเงินฝากของวัดเพ็ญญาติเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาทนะคะนี่คุณผู้ชมดูหน้าจอเลยนะคะ
นายกอบตเปิดเผยบอกว่าหลังจากนี้ก็หมดหน้าที่ของนายกแล้ว
ส่วนสามีกาโตะจะมีความผิดหรือไม่อย่างไร
เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ทีนี้เราไปคุยกับพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วนะคะเป็นผู้บังคับการ
ป้องกันและปรับรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบ
ท่านบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่มีเจ้าทุกข์มาร้องทุกข์นะ
แต่ตำรวจมีสิทธิ์ที่จะดำเนินการส่งเจ้าหน้าที่ไปสืบหาข้อมูล
เงินหกแสนบาทแล้วนะคะ เออแล้วก็ไปตรวจสอบเรื่องของเส้นทางทางการเงินของวัดย้อนหลังด้วย
สมัยที่กาโตะเนี่ยตอนนั้นเป็นรักษาการเจ้าอาวาสของวัดเพ็ญญาติ
ว่ามีความผิดปกติหรือไม่อย่างไรหากพบว่ามีความผิด
หรือนำเงินไปใช้โดยไม่สุจริต ไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของวัด
ก็จะมีความผิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อ่าอีกหนึ่งเรื่องเป็นประเด็นดราม่าค่ะคุณผู้ชมยังไง
งานป้ายประจำปีงานประจำปีของพระแสงอำเภอพระแสงที่จังหวัดสุราชธานี
นี่นี่เห็นไหมนั่นใครอะเสื้อเขียวอะ หัวล้านล้านอะ
สมิกาโตะใช่ไหม เฮ้ยตอนแรกคิดว่าเป็นข่าวปลอมข่าวลวงหรือเปล่าคุณผู้ ชม ครับ เออเออมีใครทำป่ะเนี่ย
นึกว่าคนตัดต่อ ไปสอบถามเจ้าตัวนะคะ ไปสอบถามกาโตะกาโตะบอกว่าอ๋อเป็นข่าวปลอม
ตอนแรกนะคะแต่พอไปตรวจสอบเชิงลึกปรากฏว่าเป็นข่าวจริงค่ะเจ้าตัวเนี่ย
กาโตะก็เป็นคนตอบรับแล้วว่าจะไปร่วมงานด้วยนะ งานสินค้ากระตุ้นเศรษฐกิจอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีสนาม
ที่ว่าการอำเภอพระแสงจังหวัดสุราชธานีบางคนก็เล่นคำบอกว่าจะไปหาพระแสงอะไร

คือถ้าไอ้แบรนเนอร์เมื่อสักครู่เนี่ยนะป้ายโฆษณาเมื่อสักครู่เนี่ย มีรูปของ พระกาโตะสมัยที่เป็นพระนะ
เข้าใจได้อ๋อตอนนั้นยังไม่มีเรื่องละมั้งก็ติดต่อกันไว้
แต่นี่คือตอนที่ศึกออกมาแล้วอะ เออ ปราชิกแล้วอะ เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้ล่าสุดค่ะ
ออกจากคิวแสดงแล้วให้วงอื่นเนี่ยมาแสดงแทน คือทางเจ้าภาพเนี่ยเขาบอกว่า ครับ
เขาไม่รู้เรื่องทางออร์แกไนซ์เป็นคนหาจัดหามานะคะล่าสุดอ้าว
ยังไม่จบ มีอีกป้ายหนึ่งค่ะโผล่ออกมาอีกแล้วเป็นงานวัดที่อำเภอ
คีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราชธานี โอ้วันนั้นเป็นภาพตอนเป็นพระด้วยนะ
มีเออเป็นพระเนี่ยค่ะ วัดเขาราหู พระกาโตะทำไมไปโผล่ที่ป้ายตรงนั้นล่ะคะ
เทศธรรมะหลวงพี่กาโต เทศไม่ได้แล้วสิ
ไม่ได้แล้วหมดสิทธิ์แล้วนะคะคุณหมดสิทธิ์แล้วค่ะ
หมอแหลปแพนด้าเอามาโพสต์ไว้พร้อมกับถามว่า
แล้ววัดนี้ล่ะครับวันอาทิตย์นี้กาโตะยังไปอยู่ไหม

หมอนแหลปแพนด้าไปไม่ได้แล้วแหละ